ใกล้ถึงช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็น

เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา
อากาศเย็นที่แผลลงมาปกคลุมตอนบน

หลายคนวางแผนจะไปสัมผัสอากาศเย็น

ดังนั้นถ้าหากใครไปอาจจะไม่ได้เจออากาศเย็น

จากอากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้ครับ
แผลลงมาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนกลางแล้วก็ภาคเหนือ
ขณะนี้จะสังเกตว่าสีม่วงเนี่ยนะครับ
ถอยร่นออกจากเมืองไทยของเราไปแล้วนะครับ

แถวบริเวณจังหวัดเชียงรายจังหวัดลำพูน

แต่ว่าช่วงตอนบ่ายอากาศค่อนข้าง

ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวหรือว่าเดิน
บริเวณดังกล่าวอาจจะต้องระวังเรื่องของการปรับเปลี่ยน
อุณหภูมิร่างกายกับอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมนะครับ
ในขณะที่กระแสลมที่พัดเข้ามาก็มีกำลังอ่อนลงด้วย
ดังนั้นจึงทำให้ความชื้นต่างที่พัดเข้ามาในขณะนี้
ไม่สามารถที่จะระบายออกได้ดีมากนัก
อุณหภูมิตอนกลางในช่วงเช้าก่อนหน้านี้
กรุงเทพมหานครเคยอยู่ที่ประมาณสิบหกองศานะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ๒๖องศาในช่วงประมาณตี๕
ส่วนพื้นที่ภาคเหนืออยู่ที่ประมาณสิบแปดนะครับ
อีสานตอนบนอยู่ที่ประมาณสิบเก้าองศา
ส่วนตอนกลางวันครับจะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ต้นๆ
ซึ่งถ้าหากเราเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ
ช่วงสุดสัปดาห์อุณหภูมิก็จะยังคงทรงแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
ส่วนกระแสลมที่เห็นนี้เป็นกระแสลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
กำลังลงจึงทำให้กลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้เคลื่อนตัวอยู่แถวมาเลเซีย

ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจะถึงตอนล่างทั้งฝั่งอ่าวไทย
ทางฝั่งอันดามันก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ

คลื่นลมก็ยังคงมีความแรงโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ